ส่วนทางด้านแวดวงของนักอนุรักษ์ตอนนี้ก็มีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะวันนี้เขาตั้งวงเสวนาในหัวข้อจาก สิบหก ถึง หกสิบเอ็ด
คลี่ม่านเกมล่าสัตว์ทุ่งใหญ่เกมชีวิตอภิสิทธิ์ชน
ซึ่งจัดขึ้นโดยชมรมนักข่าวสิ่งแวดล้อม แล้วก็สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยค่ะ
พร้อมกันนี้ก็มีการชูวิเชียรโมเดล เพื่อเป็นแนวทางในการอนุรักษ์สัตว์ป่าอย่างยั่งยืน
ส่วนทางด้านของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่ดินของนายเปรมชัย
ซึ่งก็อยู่ที่จังหวัดเลยค่ะ พบว่ามีที่ดินกว่า หกพัน ไร่ที่มีการครอบครอง
อย่างไม่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะคะ ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ผลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะ
ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบที่ดินของนายเปรมชัยกรณสูตรในจังหวัดเลย
และทางที่ดินภูเรือเตรียมสำรวจเพื่อออกเอกสารสิทธิ์ในพื้นที่ดังกล่าว
จึงขอยกเลิกสัมปทานเพื่อสำรวจออกโฉนดที่ดิน
ดังนั้นปัจจุบันที่ดินดังกล่าวจึงยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ทางที่ดิน
แต่ทางบริษัทของนายเปรมชัยยังคงครอบครองและทำประโยชน์ในที่ดินดังกล่าว
จึงเข้าข่ายความผิดฐานบุกรุกป่าตามพระราชบัญญัติป่าไม้
ส่วนที่ดินอีก สิบหก แปลงที่เหลือยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบของกรมพัฒนาที่ดิน
ว่าอยู่ในพื้นที่ภูเขาหรือไม่
โดยพลตำรวจเอกศีวรากล่าวอีกว่า
การบุกรุกที่ดังกล่าวสร้างความเสียหายต่อภาครัฐกว่า หกร้อย ล้านบาท
ซึ่งขณะนี้ได้เตรียมขยายผลตรวจสอบไปยังจังหวัดอื่นๆ
คาดว่าจะมีการบุกรุกที่ดินในลักษณะนี้อีกหรือไม่
ขณะที่วันนี้ในแวดวงนักอนุรักษ์ก็มีการเคลื่อนไหว
โดยนายศาสินเฉลิมลาภประธานมูลนิธิสืบนาคเสถียรยอมรับว่า
คนกลุ่มนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ย่ามใจว่าอาจมีคนช่วยเหลือเคลียร์ได้
ซึ่งตรงนี้มีความน่าเป็นห่วงที่สุด
การสูญเสียเสือดำตัวนี้ไปเป็นการสะท้อนถึงปัญหามากมาย

นั่นคือความสมบูรณ์ของพื้นป่าทุ่งใหญ่และใกล้เคียง
อีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงการทำงานของเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า
ที่อาจจะมีการแก้จุดอ่อนในการทำงาน
เช่นเพิ่มการลาดตระเวนเพื่อลดภัยคุกคาม
ที่อาจจะเกิดขึ้นต้องช่วยกันทำวิเชียนโมเดล
ให้เกิดขึ้นในทุกพื้นป่าให้ได้
วิเชียนโมเดลก็คือคนหนุ่มอายุสามสิบเจ็ดใช่ไหมครับ
เป็นหัวหน้ารุ่นใหม่ใจกล้าทำงาน
คดีใหญ่ที่แกทำนี่ไม่ใช่คดีแรกนะครับ
แกจับผู้มีอิทธิพลที่อยู่แถวลอยต่อระหว่างเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่กับอุทยานเขาแหลม
ซึ่งคาราคาซังมานานคดีก็กำลังตรวจสอบตรวจสอบวิเชียนมาปั้งไม่กี่เดือนจับเลย
อันนี้วิเชียรโมเดลอย่างคุณวิเชียรอย่างเงี้ยมีกี่คน เราต้องไปเจาะเราต้องไปเจาะว่าหัวหน้าแบบเนี้ย
ถ้ามีหัวหน้าแบบหัวหน้าวิเชียนอยู่ในคือเราเรียกว่าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุทยานเนี่ยมีประมาณสองร้อยที่เนี่ย
มีแบบวิเชียรกี่คนผมว่าอันนี้น่าสนใจ ด้านนายเอ็ดวินวีคเลขาธิการมูลนิธิเพื่อนสัตว์ป่า
กล่าวถึงประเด็นโลกโซเชียลที่ระบุว่าเสือดำที่ถูกยิงอาจเป็นตัวสุดท้ายในป่าทุ่งใหญ่
พร้อมยืนยันว่าไม่เป็นความจริง เพราะจากการสำรวจคาดว่าในประเทศไทย
มีเสืออยู่ประมาณ เจ็ดร้อยถึงหนึ่งพัน ตัว ซึ่งหมายรวมถึงเสือดาวด้วย เพราะเป็นสายพันธุ์เดียวกัน
นอกจากนี้นายเอ็ดวินวีคยังเผยด้วยว่า กรณีมีการลักลอบค้าเสือดำและเสือดาวในประเทศไทย
ส่วนใหญ่มักจะจับจากแหล่งธรรมชาติ โดยขบวนการค้าเมื่อจับได้ก็จะส่งไปในพื้นที่ชายแดน
ก่อนส่งต่อไปยังประเทศจีนเพื่อทำยาโดปโดยเสือดำหรือเสือดาวหนึ่งตัวอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนถึงสองแสนบาท
ส่วนความคิดเห็นจากตัวแทนนักศึกษาชมรมอนุรักษ์แห่งประเทศไทยมองว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในการเฝ้าติดตามของเครือข่ายนักศึกษาชมรมนักอนุรักษ์แห่งประเทศไทย
มีความห่วงใยในเรื่องนี้ และพร้อมเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานทุกนาย กลุ่มนักศึกษาจะมีการผลักดันทางด้านโซเชียลมีเดียและทำหนังสือยื่นถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เพื่อให้ดำเนินการเรื่องนี้อย่างจริงจังต่อไป ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน